คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของผลชนสูตรนะฮะ
ชนสูตรพลิกศพคุณแตงโมกันอีกนะครับ

นั่นคือเรื่องของตายยังไงนะครับ

แต่เรื่องแผลเนี่ยแผลที่ขาเนี่ยถูกของมีคม
แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าของมีคมนั้นคืออะไร
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งนะครับ

ที่ให้แซนนะครับพยานบุคคล

ใช้เรือรุ่นเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับ
สถานที่แถวนั้นนะฮะ
พบว่าเส้นทางของเรือแล้วก็ความเร็วของเรือเนี่ย
ทำให้ตอนนี้ตำรวจทราบพิกัด
จุดที่คุณแตงโมน่าจะตกจากเรือบริเวณนี้
คือห่างจากสะพานพระรามเจ็ดมาทางสะพานพระรามห้า

ซึ่งก็สอดคล้องกับน้องสี่คนที่ตกปลาอยู่นะ
ที่ให้การว่าเห็นเรือลำนี้แล่นไปเร็วก่อน
แล้วก็ชะลอเครื่องยนต์แล้วก็กลับหัวเรือมาตรงพิกัดนี้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเปิดเผยว่า
เรือลำดังกล่าวใช้เส้นทางไปตามคำให้การจริง
ส่วนความเร็วเรือเจ้าหน้าที่ขอรวบรวมเก็บไว้ในสำนวน
แต่พบว่าพบว่าจุดเกิดเหตุเรือผ่อนคันเร่ง
แล้วก็ขับวนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
สำหรับประเด็นของสังคมที่สงสัยแผลบนตัวของคุณจ๊อป
คุณจ๊อปเนี่ยแพทย์นิติเวศนะครับ
ตรวจร่างกายกับเพื่อนสี่คนแล้วก็บอกว่า
จ๊อปเนี่ยมีบาดแผลที่แขนคล้ายรอยขีดข่วนแต่มีขนาดเล็กกว่าเล็บ
ส่วนรอยฟกช้ำที่หัวไหล่นะฮะเกิดจากการถูกของแข็งกระแทก
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่านะครับเกิดจากอะไร
แล้วแผลนี่มันมีมานานแค่ไหนเขาบอก ห้าถึงเจ็ด วัน
นะครับพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเพิ่ม
ผู้สื่อข่าวถามถึงผลตรวจนิติเวศ
ในการตรวจร่างกายของผู้เสียชีวิตนะครับพบว่าขาดอากาศหายใจโดยตกน้ำนะครับในปอดและหลอดลมพบโครนแล้วก็เศษทรายส่วนบาดแผลที่อยู่บนร่างของผู้เสียชีวิตที่ต้นขาขวาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ที่เกิดจากของมีคม
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าไอ้ของมีคมนั้นเนี่ยมันเป็นของมีคมชนิดไหน
ต้องรอผลจากห้องปฏิบัติการ
ส่วนการตรวจสอบกระเพาะปัสสาวะของคุณโมนะครับพบว่า
หูรูดกระเพาะปัสสาวะเน่าเปื่อยจึงไม่สามารถตรวจสอบได้ว่า
มีการปัสสาวะก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุ
ส่วนแผ่นผ้าอนามัยที่ร่างของคุณแตงโมนะครับอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบว่า
จะมีคราบปัสสาวะหรือคราบประจำเดือนหรือไม่
ส่วนการตรวจหาสารเสพติดนะครับในพยานทั้งห้าคนแล้วก็หลักฐานบนเรือ

โดยตอนนี้ทั้งห้าคนยังไม่ถึงขั้นตอนการเข้าห้องจับเท็จ
ซึ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการ
โดยขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างละเอียดเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ตอนนี้เนี่ยกระบวนการการสอบสวนเนี่ยผมดำเนินการไม่หยุดนะครับ

แต่เพื่อความไม่ประมาทและรอบคอบเนี่ย
เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
ณะนี้พนักงานสอบสวน ซึ่งตั้งเป็นคณะสอบสวนสืบ
สวนของ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยมาช่วย
กำลัง ไล่พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับทุกคน
ที่เกี่ยวข้องใครที่มีความเห็นในโลกโซเชียลยังไง
หรือ ข้อมูลไปแตกกับใครเนี่ย
ตอนนี้เราต้องเชิญมาสอบปากคำทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ได้แถลงสรุปถึงผลการชนสูตรร่างของคุณแตงโมนะคะ